ตำรวจจับกลุ่มกิติประพัสโรบลหรืออาจารย์กู้
จัดฉากเปรตปรากฏตัวในป่าคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ข้อหามินเหยียดหยามศาสนา

ภาพถ่ายมนุษย์รูปร่างผอมสูงโปร่งแขนขายาวนุ่งผ้าสีดำ

ถ่ายภาพนี้และบันทึกเป็นวีดีโอได้จากป่าคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
สร้างความฮือฮาไปทั่วและกระแสความเชื่อเรื่องเปรตเพิ่มขึ้น
หลังสื่อเสนอข่าวคลึกโครม
ไม่นานผู้เชี่ยวชาญด้านภาพถ่ายก็ออกมาเปิดโปรงความจริง
ที่เห็นเป็นการจัดฉากหลอกลวงสวนกระแสความเชื่อของสังคม

ผู้พาพิสูจน์คืออาจารย์กู้อดีตพระผู้โด่งดัง
มีวิชาอาคมอิทธิฤทธิปฏิหาร

รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายได้
ลูกศิษย์ลูกหาล้วนเป็นข้าราชการชั้นสูงและอาจารย์มหาวิทยาลัย
ครั้งนั้นกิติแสดงเป็นเปรตเอง
จึงเรียกว่าเปรตกู้

ตำรวจจับกลุ่มอาจารย์กู้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านรัชดาพิเศษ
ก่อนพาตัวมาพิสูจน์อิทธิฤทธิเสกก้อนหินในมือตำรวจให้เป็นทอง
หน้าสื่อมวลชนและลูกศิษย์จำนวนมาก
เขาเริ่มพิธีท่องคาถามร่ายมนต์
แต่เสกถึงสี่รอบสุดท้ายล้มเหลว
อ้างว่าถูกรบกวนสมาธิจากเสียงโทรศัพท์มือถือและชัตเตอร์กล้อง
ในที่สุดอาจารย์กู้ก็ยอมเปิดปากเผยหมดเปลือก

เหตุผลเพียงต้องการให้นักการเมืองโกงกินได้รู้บาปบุญคุณโทษ
เขาถูกดำเนินคดีข้อหามินเหยียดหยามศาสนา
หลังพบหลักฐานภาพถ่ายแต่งกายเป็นพระ
ทำท่าทางเรียนแบบพระพุทธรูปปางห้ามญาติ
และใช้เท้าเหยียบฐานพระพุทธรูป

สารตัดสินจำคุกอาจารย์กู้หนึ่งปีปรับ หกพัน บาท
ให้การเป็นประโยชน์ลดโทษหนึ่งในสามคงจำคุกแปดเดือนปรับ สี่พัน บาท

สารให้โอกาสกลับตัวเป็นคนดีโทษจำคุกรอลงอาญาสองปี

ศาลอุทธรพิพากษายกฟ้อง

สารดีกาพิพากษายืนตามสารชั้นต้นโทษจำคุกครบกำหนด
อาจารย์กู้เป็นอิสระประกาศเลิกยุ่งเกี่ยวกับศัยศาสตร์
กลับไปค้าขายและดูแลลูกห้าคน
อาจารย์กู้หวนกลับมาทำแบบเดิมอีก

ห้าร้อยห้าสิบสี่ หญิงสามรายหนึ่งแจ้งจับ
ถูกหลอกให้เสริมดวงชะตาศูนย์เงินกว่าสามแสนบาท
โดยอ้างว่าเป็นร่างทรงปู่มฤษีตาไฟ
แต่เขาปฏิเสธยืนยันคืนเงินให้ผู้เสียหายไปแล้ว
แต่ไม่พ้นถูกดำเนินคดีข้อหาช่อกงทรัพย์
แม้เปรตกู้จะกลายเป็นตำนานหลวงโลก
แต่มิจฉาชีพมักจะฉวยโอกาสห่วงที่เหยื่ออยู่ในความทุกข์
จิตใจอ่อนแอหลอกลวงซ้ำเติมจนถึงทุกวันนี้